หกรัฐในสหรัฐออกประกาศภาวะฉุกเฉิน
เพื่อเตรียมรับมือกับพายุหิมะที่พัดถล่มชายฝั่งทางภาคตะวันออกของสหรัฐนะคะ
โดยรายงานล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วสี่คนค่ะ
ผู้ว่าการรัฐนอร์ทแคโรไลนา รัฐเพนซิลเวเนีย รัฐเวอร์จิเนีย รัฐแมริแลนด์
รัฐเทนเซนีรัฐเทนเนสซีและนายกเทศมนตรีกรุงวอชิงตันดีซี
ได้ออกประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อเตรียมรับมือพายุหิมะครั้งรุนแรงในรอบหลายปี
ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าพื้นที่ในสุดสัปดาห์นี้
อิทธิพลจากพายุหิมะในครั้งนี้อาจส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่า ห้าสิบ ล้านคน
และอาจทำให้หิมะทับถมสูงไม่ต่ำกว่า หกสิบ เซนติเมตร ภายในไม่กี่ชั่วโมง
ซึ่งอาจจะทำให้หลายพื้นที่เผชิญภาวะกระแสไฟฟ้าดับ
และส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเดินทาง
ล่าสุดสายการบินต่างๆได้ประกาศยกเลิกเส้นทางบินในพื้นที่เสี่ยงแล้วกว่า สามพัน เที่ยวบิน
ขณะที่ประชาชนจำนวนมากได้ออกไปกักตุนสินค้าเพื่อรับมือกับสภาพอากาศที่เลวร้าย
มีรายงานว่านับตั้งแต่ที่หิมะตกหนักตลอด
เมื่อวานที่ผ่านมาผู้ว่าการรัฐเทเนซี่และรัฐเคนทักกี้
ได้ออกประกาศปิดสถานศึกษาชั่วคราวและระงับเส้นทางคมนาคมบางเส้นทางเพื่อความปลอดภัย
เนื่องจากหลายพื้นที่ในขณะนี้มีหิมะทับถมสูงไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร
รวมทั้งยังมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสี่คน
โดยสองคนเสียชีวิตในรัฐนอร์ทแคโรไลนา
คนเสียชีวิตในรัฐเทนเนสซี่
และอีกหนึ่งคนเสียชีวิตในรัฐแมลี่แลนด์

ประชาชนต้องใช้เวลาอยู่บนท้องถนนนานหลายชั่วโมง
ไม่เว้นแม้แต่ขบวนของรถนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ที่ก็ได้รับผลกระทบจากหิมะตกหนักด้วยเช่นกัน
โดยเมื่อวานนี้ขบวนรถของประธานาธิบดีสหรัฐ
ต้องใช้เวลานานเกือบสองชั่วโมงในการเดินทาง
จากรัฐแมลี่แลนด์ไปทำเนียบขาวในกรุงวอชิงตัน
ที่เคยใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีในสภาพอากาศปกติค่ะ